คุณผู้ชมมาติดตามข่าวกันต่อกับเรื่องราวที่ต้องบอกว่าสะเทือนใจนะ
ผู้หญิงคนหนึ่งอายุสิบเจ็ดปีท้องสี่เดือน
คือยังเป็นวัยรุ่นยังเป็นเยาวชนอยู่เลยค่ะ
แล้วท้องอ่อนแบบนี้ต้องดูแลอย่างดี
แต่ถูกสามีทำร้ายจนน่วม

คือผู้หญิงคนนี้มีลูกติดมาด้วย

นะฮะ อายุสิบเจ็ดมีลูกติดอายุสี่ขวบอ่า

เด็กผู้ชายคนนี้เป็นลูกติดของของฝ่ายผู้ชายอ่า
ก็คือทำร้ายลูกของตนเองอายุสี่ขวบ

ทำร้ายเมียใหม่ที่ท้องสี่เดือน
ทำร้ายลูกที่เป็นลูกติดของตัวเอง

เอามีดคัตเตอร์กรีดคอเกือบตายมาแล้วด้วย

สารพัดวิรกรรมแจ้งความไปแล้ว
ก็ตำรวจบอกว่าเป็นเรื่องในครอบครัว

นี่ยังไงคะคุณตำรวจเดี๋ยวก่อน
เรื่องราวนี้โอ้โหมันน่าสะเทือนใจจังเลยนะครับ

เรื่องราวมันเกิดขึ้นเป็นเรื่องจริง

มีลูกกันหนึ่งคนลูกก็สี่ขวบนะฮะ

เธอถูกในต้อมทำร้ายร่างกายเป็นประจำ
ร่างกายเป็นแผลเป็นฟกช้ำแต่เธอก็พยายามอดทน
เพราะในต้อมเนี่ย คือบอกว่าอยู่เพราะว่าสงสารลูกชายไง

ไม่อยากให้ลูกไม่มีพ่อต้องถ้าต้องการจะเลิกเนี่ย
มันก็แบบไม่อยากให้ลูกแบบขาดพ่อขาดแม่กันอย่างนี้นะฮะ
โดยนิสัยส่วนตัวของต้อมเป็นคนอารมณ์ร้อนขี้หึงขี้ระแวง

อันนี้เป็นเรื่องของเมียเก่าไปโพสต์เอาไว้นะ
เป็นเรื่องของเมียเก่าเธอก็ยืนยันกับในต้อมว่า
ตัวเองเนี่ยไม่ได้มีคนอื่นเลยแต่ต้องไม่เชื่อนะฮะ
ไม่เคยเชื่อเลยนะครับ
กระทั่งเธอมาถูกในต้อมซ้อมทำร้ายร่างกายหนัก
ก็เลยตัดสินใจเลิกแต่ต้อมก็ยังราวีทำร้ายร่างกาย
ห้ามไม่ให้เธอไปคบผู้ชายคนอื่นอีกถึงแม้เลิกกันแล้วก็ตามนะ
แต่ต้อมไม่ให้คบผู้ชายคนอื่นเธอตัดสินใจกลับมาอยู่กับในต้อมอีกครั้ง
เพราะว่าเห็นแก่ลูกและคิดว่าต้อมจะปรับปรุงตัว
แต่ในต้อมเองก็ยังทำตัวเหมือนเดิมทำร้ายร่างกายเธออีกครั้ง
จนตัดสินใจไม่เอาแล้วก็เลยฝากลูกชายเอาไว้กับต้อมแล้วกัน
เอาลูกไปดูเลยไม่อยู่แล้วเพราะเธอเนี่ยไปหาห้องเช่าไม่ได้
ก็เลยแบบไม่อยากให้ลูกไปลำบากด้วยกันก็เอาลูกไว้กับพ่อ
แต่ก็ส่งเงินมาให้นะดูแลลูกจนกระทั่งมารู้ว่าในต้อมเนี่ยทำร้ายลูกอีก
ก็เลยเอาลูกเนี่ยไปดูแลไปฟังเสียงของผู้หญิงคนนี้หน่อย
ถามว่าลูกเอาค้อนทุบกระจกจริงหรือเปล่าลูกก็บอกว่าทุบจริง
แล้วหนูก็ถามว่าลูกออกไปข้างนอกจริงหรือเปล่าลูกก็บอกว่าออกไปจริงแต่ลูกบอกว่าพ่อหลับอยู่หนูออกไปข้างนอกพ่อก็เลยตีหนู

ที่เขาถึงตีน้องเพราะว่าเขาต้องดูแลส่งเสียอะไรคนเดียวแบบนี้
คือหนูไม่เคยขาดการส่งเงินเลยนะคะ

การส่งเงินหนูมีทุกอย่างเขาเพิ่งเอาลูกไปดูได้
ประมาณห้าเดือนเองค่ะ ตลอดเวลา
เวลาที่ผ่านมาคือลูกอยู่กับหนูกับแม่หนูมาตลอดคือตอนนั้นหนูตกงานแล้วหนูก็คืนห้องเช่าหนูอยู่ห้องเช่า
กับแม่หนูก็คืนห้องเช่าแม่เลยนำเอาลูกไปฝากไว้ที่เขาก่อนซึ่งแม่ก็ไปอยู่กับเพื่อนหนูก็ไปอยู่กับเพื่อนเหมือน
กัน เคยค่ะ เขาก็ทุบตีหนูมาตลอดค่ะ แต่ว่าที่หนักๆก็คือแค่สามครั้ง นะฮะ
อันนี้เป็นเสียงของอดีตเมียอดีตภรรยาเก่าของต้อมนะ
เป็นเรื่องราวที่เขาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเรานะฮะ
ทีนี้นักข่าวไปถามนายเอ็มนายเอ็มเนี่ยเป็นนามสมมุตินะฮะ
ซึ่งเป็นรุ่นน้องของในต้อมเล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อช่วงเดือนธันวาคมปีที่แล้วเนี่ย
เข้าไปที่บ้านของในต้อมพบว่าลูกชายสี่ขวบของในต้อมเนี่ยมีแผลทั้งตัวเลย
พอถามไปเด็กบอกว่าถูกพ่อตี เด็กไม่โกหกหรอกเด็กบอกถูกพ่อตี
ซึ่งเขาไม่พบตัวในต้อมเท่าที่รู้ว่าต้อมเนี่ยมักจะปิดบ้านและขังลูกเอาไว้ในบ้านคนเดียว
ส่วนไอ้ต้อมเนี่ยก็จะออกไปเที่ยวเตรแล้วก็ติดยาเสพติดด้วยที่เรียกว่าสี่คูณร้อยเนี่ย ค่ะ
ส่วนในต้อมเนี่ยอ้างว่าที่ทำร้ายลูกเพราะว่าต้องการจะสั่งสอนที่ลูกหนีออกจากบ้านไป
แล้วคือเพื่อนเขามองว่าคือเด็กมันก็อยากออกไปนอกบ้านตามภาษาเด็ก
คือขังลูกไว้ในบ้านคนเดียวเด็กอายุสี่ขวบนี่ก็ไม่ถูกต้องแล้วนะ
ลูกจะออกไปก็ทุบตีลูกอะไปฟังเสียงเพื่อนของในต้อมนะฮะ
ใช่จับหัวผมผมว่าจับที่หัวแล้วเขาร้องโอ๊ยแล้วผมก็ ไหนลองถอดเสื้อให้เขาถอดเสื้อ
แล้วก็ต้องแล้วก็เห็นแผลที่ตัวเนี่ยโอ้โหแผลเต็มไปหมดเลยเหมือนโดนไม้แขวนเสื้อด้วย ครับ
ได้สอบถามจากเด็กไหมครับตอนนั้น
ครับก็ถามบอกโดนไม้แขวนเสื้อ แล้วก็ที่หน้าใบหน้านี่โดนรองเท้าตบหน้า
แต่ผมเขาไม่รู้เหมือนกันว่าไปกินด้วยแต่เห็นเพื่อนเขาบอกว่ากินกินโปด้วย
เนี่ยฮะยาเสพติดมาครบเลยอันนี้นี่ใบหน้าของเขานะฮะ
ก็ตอนนี้ต้อมผู้ก่อเหตุเองทีมข่าวก็ไม่สามารถติดต่อได้เพราะว่าเจ้าตัวก็
ตำรวจติดตามกลุ่มจับกลุ่มตัวมานะฮะเพราะว่าเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับครอบครัวนี้นะครับ
นี่คือไปนั่งดูเนี่ยนะคือเพจที่เขาออกมามาแฉเรื่องนี้คือเพจล่า
เขาก็บอกว่าเนี่ยโอ้โหนี่ต้องให้ตายก่อนไหมถึงจะทำคดี
ถ้าเป็นลูกสาวเป็นหลานของคุณตำรวจจะทำยังไงสภาพขนาดนี้
เขาไม่ดีกันอยู่ด้วยกันไม่ได้เพราะไม่รู้จะตายวันไหน ครับ
เลิกพูดสักทีเดี๋ยวก็ดีกันแล้วมันดีกันไหมล่ะ นั่นสิ
ถึงขั้นจะเอามีดคนเก่าบอกถึงขั้นจะโดนเอาคัตเตอร์ปาดคอ
คนใหม่นี่ก็โอ้โหเนี่ยค่ะเขาบอกว่าฟกช้ำตามแขนขา
ขาช่วงบนตัวคือทั้งตัวเนี่ยต้องโดนขนาดไหนมันถึงจะม่วง
แล้วก็ช้ำเป็นลายพร้อยขนาดนี้ ที่สำคัญท้องสี่เดือนนะ
เนี่ยเขาบอกว่าเคราะห์ดีนะคะที่เด็กในท้องเนี่ยยังไม่แท้ง
ใช้คำว่ายังไม่แท้งนะครับตอนนี้เอ่อ
เยาวชนวัยสิบเจ็ดปีที่ที่ท้องสี่เดือนเมียใหม่เนี่ยนะคะ
หนีไปอยู่บ้านแม่แล้วหนีออกมาแล้วเพราะอยู่ไม่ได้จริง
แต่เนี่ยค่ะโอ้โหคือจะบอกว่าเขาลงรูปเอาไว้ละเอียดมากนะ
ทั้งของเมียเก่าของเมียใหม่ของลูกวัยสี่ขวบ
ตอนนี้สิ่งที่ตำรวจต้องทำเลยนะคะไปตามหาตัวในต้อมมา
ถูกต้อง ไปหาให้เจอเลยว่าอยู่ที่ไหนแล้วก็

บางทีก็ต้องคิดนิดนึงนะว่ามันต้องภายในครอบครัวขนาดไหน

คัตเตอร์ปาดคอนี่ยังเป็นเรื่องในครอบครัวครับ
ที่ไม่ต้องเป็นคดีอีกหรือ อืม มันเกือบเป็นฆาตกรรมอยู่แล้วอะ
คุณผู้ชมฝากไปถึงตำรวจแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะ